ดูเรื่องของการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ณตอนนี้ยังคงยืนยันออกรางวัลวันเดิมนะคะ ครับ
พฤษภาคมหลังจากที่เลื่อนมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะมีผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้พิการนะคะแปดสิบกว่าคนค่ะ
เดินทางไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลไปยื่นเรื่องร้องเรียนนะคะ
ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนที่ธรรมเนียบรัฐบาล
กลุ่มผู้ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลกลุ่มนี้เนี่ยบอกว่า
ไม่ได้มาขอเงินจากรัฐบาลแต่อยากจะขอโอกาสในการทำมาหากิน
คือตอนนี้ยังขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแทบไม่ได้เลย
ก็เลยออกมาเรียกร้องหลายอย่างค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ
นี่เป็นตัวแทนของผู้ค้าสลากินแบ่งรัฐบาล
นำโดยนายสุธินจันทาประธานกลุ่มก้าวหน้าค้าสลาก
หนังสือถึงนายกรัฐมนตรีที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ธรรมเนียบรัฐบาล
อยากจะให้รัฐบาลและสบคออกคำสั่งให้ชัดเจนค่ะว่าให้ผู้
สลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถกลับไปขายในห้างสรรพสินค้า ปั๊มน้ำมันและตลาดสดได้ตามเดิม คือตอนนี้มีมาตรการในการผ่อนคลายและห้างสรรพสินค้าเปิดได้เฉพาะในโซนซุปเปอร์มาร์เก็ต อืมครับ
หรือว่าตลาดสดได้เนี่ยแต่มันยังไม่ชัดว่าแล้วไปขาย
สลากินแบ่งรัฐบาลได้ด้วยไหมล่ะ อันนี้เขาอยากจะได้ความชัดเจนตรงนี้นะคะ
คือเหลืออีกแค่ไม่ถึงสองสัปดาห์ก็จะออกรางวัลแล้วสิบหกพฤษภาคม
แต่สลากยังอยู่ในมือผู้ค้าอีกเยอะเลยถ้าไปถึงบ่ายสามสิบหกพฤษภาคม
ยังขายไม่ได้สลากเหล่านี้คือมีค่าเท่ากับศูนย์
อยากจะให้กระทรวงมหาดไทยออกหนังสืออนุญาตเรื่องนี้ให้ด้วยได้ไหม
ก็คือผู้ค้าสลากบอกว่าขอเดินทางข้ามจังหวัด
เพื่อไปขายสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยไม่ต้องกักตัวสิบสี่วัน

อย่างที่เพชรบูรณ์เนี่ยแม้แต่ในตำบลเดียวกันเนี่ยหมู่สี่ยัง
ขายหมู่ห้าไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลำบากมากเพราะว่าขณะนี้เวลาสลากเราเนี่ยมีอายุแค่วันที่สิบหก นี่วันนี้มันมาวันที่ห้าแล้วเวลาการจำหน่ายสลากของเราเนี่ยมันงวดลงทุกทีพอถึงวันที่สิบหกแล้วเนี่ยบ่ายสามโมง
ใช่ ข้ามแบบหมู่บ้านข้ามเขตอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเข้มงวดมาก
ใช่ไหมหรือว่าห้างใหญ่
ที่เขาจะมีเป็นลักษณะการขายของซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่เยอะ
ปกติเราจะเห็นผู้ค้าสลากอยู่ตามประตูทางเข้าออก
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ชัดว่าเขาไปขายได้ไหม
คือทางห้างเองก็ยังไม่กล้าทางห้างไม่กล้าอนุญาต
ทางผู้ค้าสลากก็ไม่กล้าจะไปขาย
เพราะเปิดในโซนซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ก็ไม่รู้ว่าไปขายลอตเตอรี่ได้ไหมไง
เป็นห้างเขาก็แบบเอ๊ะจะให้มา กันได้หรือเปล่า ก็กลัวทำผิด
เขาเลยบอกว่าอยากให้ทางสบคหรือรัฐบาลช่วยกำหนดให้ชัดหน่อยว่า
ตกลงเขาไปขายตามห้างหรือตามจุดต่างได้ไหม
ได้ไหมตามห้างตามปั๊มน้ำมันตามตลาดสดแบบนี้นะคะ
ก็ยืนยันว่าที่มาเนี่ยไม่ได้มาขอเงินจากรัฐบาล

หลังจากที่รัฐบาลมีคำสั่งเลื่อนการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลมาแล้ว
ผู้ค้าสลากรายย่อยเขาได้รับผลกระทบเขาขายไม่ได้
รายได้ลดเหลือแค่ประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทต่อวันเท่านั้น
ก็บางทีจำใจต้องขายต่ำกว่าทุนเพื่อจะได้ขายออกไป จะได้อยู่รอด
นี่นะคะก็เป็นข้อเรียกร้องจากผู้ค้าสลาก
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ
ได้มีการสรุปแนวทางเยียวยาประชาชนที่เขาใช้คำว่ากลุ่มเปราะบาง
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าอะค่ะ
เปราะบางที่ว่านี้ก็จะประกอบไปด้วย
กลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด
ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
คนพิการที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยความพิการ
และกลุ่มคนไร้บ้าน
กลุ่มคนเหล่านี้ค่ะที่เรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ย
ตอนนี้รัฐบาลได้หารือกันเพื่อช่วยเหลือ
เบื้องต้นเคาะออกมาแล้วนะคะกลุ่มเปราะบางที่ว่านี้จะมีอยู่ประมาณสิบสี่ล้านคน
แต่เดี๋ยวจะต้องมาสรุปหลักเกณฑ์จำนวนและวงเงินให้ชัด
ว่าจะเยียวยาเท่าไหร่ระยะเวลานานแค่ไหน
เดี๋ยวจะมีการประชุมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่ายอมรับว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้
จากการประเมินอาจใช้เวลานาน หกถึงเก้า เดือนนับจากนี้ค่ะ
เดือนหกถึงเก้าเดือนนับจากนี้
ดังนั้นต้องเตรียมมาตรการรองรับทุกอย่างเอาไว้
รวมถึงทุกคนต้องปรับวิถีชีวิตกันใหม่หมดนะคะ
เป็นแนวปฏิบัติในอนาคตเลย
เดี๋ยวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะนายกบอกว่า
ได้ไปเดินสายพบภาคธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ไปรับรู้ไปรับฟังข้อมูลผลกระทบ
ภาคธุรกิจเขาได้รับผลกระทบโดยตรง
ก็จะนำมาขับเคลื่อนงานในแต่ละส่วน

โดยเฉพาะเรื่องของสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
ก็จะสามารถช่วยเหลือธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้
ดังนั้นเราต้องเตรียมพร้อม
รับมืออย่างน้อยอีกหกถึงเก้าเดือนนะคะ
คุณผู้ชมถ้าตามการประเมินของรัฐบาล

ถ้าที่พลเอกประยุทธ์ประเมินเอาไว้เนี่ยนะ

ห้า อีกหกเดือนก็เดือนสิบเอ็ดก็ปลายปี ใช่ค่ะ

ใครที่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจต่าง

ผมว่าตอนนี้คือต้องต้องคิดไปข้างหน้าแล้วว่า

เราจะปรับตัวกันยังไงดี ต้องคิดแล้วฮะตอนนี้ต้องคิดแล้ว
ปรับตัวปรับวิถีชีวิตกันใหม่หมดเลยอะ